พาไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุสลดนะคะเป็นพ่อแม่ลูกสามคน

ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะพาแม่ไปเที่ยวช่วงวันหยุดพอดี
ก็ขับกันมาสามคนพ่อแม่ลูกปรากฏว่าอยู่นะคะ
รถเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำไปชนอัดกับต้นไม้
พ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตคารถยนต์เลย
ส่วนลูกสาววัยสิบหกปีรอดชีวิตมาได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งค่ะเป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง
แล้วก็พลิกคว่ำชนต้นไม้มีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตติดอยู่ในรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านมเสือดุในตำบลเพชรชมพู
อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัย
ก็นำอุปกรณ์ตัดถ่างไปให้ความช่วยเหลือด้วยพบว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้อ
โตโยต้าวีออสสีดำค่ะสภาพรถก็อย่างนี้เลยนะคะ
หงายท้องอยู่แบบนี้ด้านท้ายรถพังยับเยิน
เพราะว่าชนกับต้นจามจุรีขนาดใหญ่ผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเนี่ย
อยู่ที่เบาะหน้าข้างซ้ายคนขับทราบชื่อคือนางสาวปิ่นอักษรธาดี
อายุสิบหกปีถูกคอนโซลรถเนี่ยหนีบช่วงขาสองข้างไว้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโกสัมพีนคร
รักษาอาการบาดเจ็บที่ขาค่ะ แต่ว่าอีกสองคนที่อยู่ในรถที่ติดอยู่เนี่ย
เสียชีวิตเลยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาทราบชื่อก็คือนายอดีศักดิ์น้ำใจดี
วัยสี่สิบแปดปีส่วนอีกรายเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ยังไม่ทราบชื่อเพราะว่ายังไม่เจอเอกสารที่ระบุตัวตนที่ติดตัวอยู่นะคะ
สอบถามข้อมูลจากนางสาวปิ่นอักษรผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยก็บอกว่า
คนที่ตายเนี่ยคือพ่อแล้วก็แม่ของเธอเองเธอกับพ่อเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ขับรถขึ้นไปรับแม่ที่ลำปางตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพาแม่เข้ากรุงเทพมาเที่ยวกัน
ก็ออกเดินทางตอนช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ แต่สุดท้ายแล้วรถก็มาประสบอุบัติเหตุตอนตีสี่ครึ่งที่กำแพงเพชรนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าคุณพ่อที่เป็นคนขับรถเนี่ยอาจจะหลับในก็เลยเกิดอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ